วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชที่ประเทศอินเดียค่ะ ได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเจริญจิตภาวนา
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในขณะเดียวกันก็มีการจุดเทียนรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
มีพระสงฆ์นานาชาติเจ้าอาวาสจากเก้าชาตินะคะที่เข้าร่วมพิธีค่ะ
ที่ลานพระบรมรูปวัดไทยกุศินาราเฉลิมราชประเทศอินเดีย
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีพระเทพโพวิเทศ หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลเป็นประธาน
พร้อมทั้งจุดเทียนรำลึก ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งพิธีในครั้งนี้มีพระสงฆ์นานาชาติ เจ้าอาวาสเก้าชาติ
ประกอบด้วยไทย พม่า อินเดีย กัมพูชา ศรีลังกา ทิเบต ภูฏาน เวียดนาม และเนปาลเข้าร่วมพิธี
พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน
นอกจากนี้ยังมีผู้นำศาสนาต่างๆ ทั้งพุทธ พราหมณ์ ฮินดู อิสลาม ซิก
ที่ต่างร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่มีต่อปวงชนชาวเมืองกุสินารา และวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชประเทศอินเดีย
วัดไทยกุศินาราเฉลิมราชตั้งอยู่ที่เมืองกุศินารารัฐอุตรประเทศ
เริ่มการก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ด้วยแรงศรัทธาของคณะสงฆ์ไทย
คณะพุทธบริษัทชาวไทยและชาวพุทธในประเทศอินเดียที่พร้อมใจกันสร้างขึ้น
น้อมถวายเป็นพุทธบูชาและเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี และในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา